มาต่อกันที่ประเด็นเมียหลวงลวงสังหารโอ้โห
พี่ธัญญาธัญเรศกับน้องอิงอิงนพัฒน์

ล่าสุดสาวอิงอิงนพัฒน์ออกมาเปิดโซเชียลแล้วนะคะ
ว่าแค่นี้ก็รู้สึกปลื้มปริ่มมากแล้ว
ตอนแรกเนี่ยอิงอิงก็โดนทัวร์ลงหนักมากนะคะ
เพราะเธอดันไปตอบคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่ง
ว่าเธอเนี่ยกำลังปฏิบัติธรรมอยู่
หลายคนเลยงงว่าเอ้าปฏิบัติธรรมแล้วมาลงรูปทำไม

เจ้าตัวต้องรีบปิดคอมเมนต์ทันทีนะคะ
ดวงเธอจะกลับมาดีอีกครั้งและให้เธอจงเข้มแข็งต่อไป
เออแต่ของแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณอย่าไปเชื่อมาก
ล่าสุดค่ะอิงอิงยังไม่หยุดนะ
คนนี้นะไล่เรียงกันแบบนี้คือเรื่องมาเกิดจากปุ้มปุ้ยพันธิพา
ภรรยาของกวิน โพสต์อันนี้แหละค่ะ อ๋อเขาโพสต์นี่ใช่ไหม
ข้อความบอกว่าวันหยุดยาวจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้นะแต่อย่าไปยุ่งกับผัวชาวบ้านนะ
นางว่าอย่างนี้ใช่ซึ่งนับพอเห็นข้อความแล้วก็ชอบใจ
แชร์จากเฟซบุ๊กเนี่ยค่ะพร้อมกับเขียนข้อความว่าอย่าคัน
อ่าก็คือหมายถึงพูดเรื่องตัวเองนั่นแหละว่าอย่ามายุ่งกับแฟนเขานะ
ฟิลประมาณนั้นทันใดนั้นค่ะน้องอิงอิง
ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าอ้าวเธอด่าฉันเหรอ

ใช่ก่อนที่นับจะเข้าไปตอบว่าแกเพื่อนฉันนะ
ก็บอกเอ้านับหลานแพทย์เป็นเพื่อนอิงอิง
ใช่ทัวร์ลงเลยจ้ะอย่างที่พี่แจ๊คบอกไป

คอมเมนต์เดียวร้อยกว่าข้อความมีแต่คำหยาบคายอ่านออกอากาศไม่ได้จริงนะคะ
แล้วก็พาดพิงไปถึงแพทย์นับประพาร้อนใจจนสาวแพทย์เนี่ย
ต้องออกมาแสดงความคิดเห็นแบบแซ่บ
ยืนยันว่าเพิ่งจะรู้นะว่านาฟกับอิงอิงเป็นเพื่อนกัน
ส่วนตัวเธอเนี่ยไม่เกี่ยวเธอจะว่ายังไงไปฟังกันหน่อยจ้ะ
คือเรื่องนี้ก็รู้พร้อมนักข่าวเลย
ก็จนมามีข่าวนี้เราถึงก็ไปนั่งดูแล้วโทรหาน้องว่ามันคืออะไร
นางก็อธิบายอย่างนี้ว่าน้องเนี่ยไปเอาไปรีโพสต์มาจากคุณปุ้ย
ยาวจะไปเที่ยวไหนก็ได้แต่อย่าไปเที่ยวยุ่งกับผัวชาวบ้าน
คุณเขาก็โดนใจประโยคนี้ก็เลยนำมารีโพสต์

เรื่องเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างนี้คือเขาเป็นเพื่อนกันได้ไม่เป็นไรหรอก
แต่ว่าจะถามว่านับรู้ไหมเรื่องทั้งหมดนับไม่รู้หรอก
ก็คือนับไม่ได้ด่าน้องเขานะคะแล้วก็การโพสต์ของนับ
ก็คือเป็นการโพสต์แบบรีโพสต์ธรรมดา

ไม่เกี่ยวค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สำลักเลยอะ

ก็ไปบอกว่าเออแพทย์เกี่ยวเนี่ยหลานเธอไปคบกับอิงอิงได้ยังไงอะไรอย่างนี้